สวัสดีค่ะข่าวกีฬาช่วงเย็นกับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
ไปเริ่มกันที่เรื่องของเจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทันค่ะ
มีโอกาสลงช่วยต้นสังกัดโยโกฮามาเอฟมารินอสนะคะ
ในการลงแข่งขันฟุตบอลถ้วยของญี่ปุ่นหรือว่าลูวานส์ครับ
ก็เหมือนเป็นการเรียกความฟิตค่ะเพราะว่าลงเต็มเก้าสิบนาทีครั้งแรกนะคะ
ธีราทรบุญมาทันค่ะแบ็คซ้ายทีมชาติไทยนะคะ
สามารถสลัดปัญหาอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามให้กับโยโกฮามาเอฟมารินอส
ในเกมลูวันสครับรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะคะ

ที่ไม่ได้ส่งชนะทิพย์สงกระสินเพื่อนร่วมทีมชาติลงสนาม
เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ
โดยเจ้าอุ้มเทียทรก็ได้ลงเต็มเก้าสิบนาทีนะคะ
ถือเป็นการลงเล่นนัดแรกให้กับต้นสังกัดใหม่
หลังจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บช่วงก่อนเปิดฤดูกาล
ซึ่งลูวันส์ครับ สองพันสิบเก้า มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขันนะคะ
ทีมเข้าร่วมแข่งขัน ยี่สิบ ทีมด้วยกัน
โดยจะยกเว้นทีมคาวาซากิฟอนตาเร่อุระวะเรดไดมอนด์
ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาแล้วก็คาชิมาแอสเลอร์

ส่วนอีก สิบหก ทีมที่เหลือนะคะจะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มด้วยกัน
รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง สิบสาม มีนาคมนะคะ

และหลังจากนั้นค่ะก็จะเดินทางมาสมทบกับทีมชาติไทย
ขณะที่เจ้าตองกวินธรรมศาจานันท์นะคะ
ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยยอมรับนะคะว่ารู้สึกแปลกใจ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้นะคะก็มีเจ้าหน้าที่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลโทรไปสอบถามค่ะว่าพร้อมหรือไม่
ซึ่งเจ้าตองก็ยืนยันมาว่าพร้อมเพราะว่าอาการบาดเจ็บหายดีแล้ว
โดยอดีตผู้รักษาประตูของเมืองทองก็ยอมรับก็ออกมายืนยันนะคะว่าพร้อมเสมอสำหรับการรับใช้ทีมชาติที่ผ่านมามีถอนตัวบ้างเนื่องจากว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บจริงๆ
ก็เลยเกรงว่าการเดินทางมาอาจจะทำให้กวินมีปัญหาอาการบาดเจ็บและส่งผลต่อการยึดตำแหน่งตัวจริงกับ โอ เอช ลูเวนต้นสังกัดต่อไปค่ะ
ผสมกับนักเตะดาวรุ่งค่ะก็จะตัดนักเตะที่มีอายุมากกว่า สามสิบ ปีออกไปเพื่อสร้างทีมแห่งอนาคต
โดยสมาคมฟุตบอลของจีนนะคะเตรียมที่จะเรียกนักเตะเข้าแคมป์ทีมชาติในวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ
หลังจากที่ทีมซันตงลู่เหนิง กวางโจเอเวอร์แกนเซี่ยงไอเอสไอพีจีแล้วก็ปักกิ่งกัวอัน
โดยทีมชาติไทยค่ะจะเจอกับทีมชาติจีนนะคะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
ถ้าเกิดว่าไทยได้ชิงที่สามนะคะสัญญาณถ่ายทอดสดจะเข้าเวลา สิบสี่นาฬิกา
นาทีแต่ถ้าเกิดว่าไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะก็จะถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที